เรื่องใกล้ตัวแล้วกวนใจและเป็นการเตือนภัยด้วยนะคะ

พวกแก๊งเงินกู้ออนไลน์ที่โทรมาทวงเงินเนี่ย

สาวประเภทสองที่ขอนแก่นค่ะโดนค่ะ

เธอเนี่ยไปค้ำเงินกู้ให้กับคนคนหนึ่ง
แล้วคนคนนั้นไม่ยอมจ่ายเงินกู้

เถียงกันสิคะรออะไรคลิปนี้ค่ะ
แล้วพี่รู้เรื่องด้วยไหม คือว่าเราจะถามเนี่ยพี่รู้จักกับเขาไหมถ้ารู้จักอะช่วยติดต่อเขาให้หน่อยได้ไหมคะ มันไม่ใช่เรื่องของพี่ที่จะต้องไปติดต่ออะค่ะฉัน
ก็ไม่ได้แบบว่างอะไรขนาดนั้น
ไหมอะ ก็แค่นี้ติดต่อไม่ได้ โอ้ยไม่มีน้ำใจเลยนะ เอ้าฉันทำไมจะต้องมีน้ำใจอะทำไมตอนไปกู้กัน

ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจะให้คนของกูเอาข้อมูลมึงอะไปโพสต์ประจานพร้อมกับมันแล้วกัน อะแล้วทำไมต้องเอาของกูไปโพสต์ประจานอะกูไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมึง ไม่งั้นกูไม่โทรหามึงหรอกกูบอกมึงแค่นี้แหละ เออ เออเอากับเขาสิ
พวกแก๊งนี้มันมันเหิมเกลิมใหญ่แล้วนะคุณผู้ชม

นี่มันความเดือดร้อนเดี๋ยวนะนี่คือการ ทวงเงินหรือ ว่าต่อบทละคร กันคะ อ่าพูดออนไลน์แล้วพี่รู้เรื่องด้วยไหม
ต่อบทละครหลังข่าวกันหรือเปล่า
นี่คุณผู้ชมผู้ที่ตกเป็นเหยื่อล่าสุดนะ
คุณโอปอลเป็นสาวประเภทสองค่ะเธอตกเป็นผู้เสียหายนะคะ
อัดคลิปไว้ขณะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาหาเธอ
แล้วอ้างว่าเป็นแก๊งเงินกู้ออนไลน์โทรมาทวงเงิน
คือไอ้ปลายสายเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยไปกล่าวหาว่าคุณโอปอลเนี่ยไปเซ็นประ
ไปเซ็นค้ำประกันเงินกู้ให้กับคนคนหนึ่ง
ทั้งที่คุณโอปอลบอกว่ากู้ออนไลน์ก็ไม่เคย
เซ็นคำให้ใครก็ไม่เคยแล้วดูดูนะคะ
นี่ค่ะเธอเลยส่งคลิปนี้ไปร้องเรียน
ทีมข่าวก็เลยติดต่อพูดคุยไปกับคุณโอปอลผู้เสียหาย

ถ้าใครเจอแบบนี้อย่าไปยอมค่ะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอมีอาชีพขายของออนไลน
อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นถูกแก๊งเงินกู้ออนไลน์เนี่ย

รอบแรกเนี่ยก็คือสักประมาณต้นเดือน
เป็นเสียงผู้ชายสำเนียงแบบแปลกอะ

ครั้งล่าสุดเมื่อวานเป็นผู้หญิงในคลิป
อ้างว่าเธอไปค้ำประกันเงินกู้ออนไลน์ให้กับคนคนหนึ่ง
ทีนี้เธอก็เลยถามกลับไป
ไอ้คนที่ฉันไปค้ำประกันเงินกู้ให้เนี่ยมันเป็นใคร

อีกฝ่ายตอบไม่ได้บ่ายเบียงไม่ยอมตอบ
เธอก็เลยตัดสินใจอัดคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐาน
เตรียมที่จะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นในวันนี้นะคะ

ค่ะก็นำคลิปมาโพสต์ไว้เช่นเดียวกัน
พร้อมกับแท็กหรือส่งต่อไปที่หน่วยงานต่าง

กองปราบกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน

เอ๊ะตำรวจไซเบอร์ใช่ไหม
เนี่ยค่ะจ่าพิชิตก็แท็กไปหมดเลยนะคะ

ประชาชนโดนคุกคามจากพวกนี้

เสียเวลาทำมาหากินมากเลยนะคะกับพวกนี้
คือนอกจากจะกวนใจแล้วแล้วเราไม่รู้
วันใดวันหนึ่งเราจะตกหลุมพรางมาหรือเปล่า
เสียความรู้สึกแล้วต้องมาเสียเงินเสียทอง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบท่านดูด้วยนะ
มันเคยได้ตังค์จากการโทรมาแบบนี้ไหม
เพราะว่ามันสร้างความรำคาญเปล่ามั้ง
จะมีใครกลัวมันไหมกับการที่มันพูดอย่างนี้นะ
นะฮะทำทำไมนะครับเนื้อเรื่องแบบนี้